ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็จะไปที่บขศที่หัดใหญ่จะไปซื้อตั๋วรถทัวร์นะ
แล้วพอไปถึงปั๊บเนี่ยมีคนเข้ามาประกบเลยนี่มาเสนอขายตั๋วให้รถใหม่มาตรฐานเดียวกันกับบขศเลย
ใหม่รถดี แล้วยังไงนะแต่อะไร แล้วก็พยายามมาลากกระเป๋าของเธอนะ สภาพดีรับรองแต่แต่แต่ ไปขึ้นนอกบขสนะ
ลากกระเป๋าจะหยิบกระเป๋าของเธอเนี่ย มาซื้อตั๋วที่ฉัน ครับ อืม ครับ อา แล้วสรุปเธอตัดสินใจซื้อนะ แล้วดูสภาพรถสิ ใหม่ดีอย่างที่บอกใช่ไหมคะ
อันนี้เตือนภัยนะคะ คนที่จะไปซื้อตั๋วที่บขสหาดใหญ่นะคะ ถ้าเจอพวกแก๊งลากจูงอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะ
อันนี้จองตั๋วเรื่องหน้านะคะ ไม่ได้ว่าตกรถหรืออย่างใดที่ต้องมารถเสริมนะคะ มาซื้อตั๋วล่วงหน้า สาม วันแต่โดนแก๊งลากจูงเนี่ยลากไปซื้อตั๋วข้างนอก
พอไปสักพักหนึ่งซึ่งเป็นตอนเช้าแล้วรถก็เสียเสียตรงทางด่วนแล้วก็เสียแล้วเสียอีกลงแล้วลงอีก
เอ อคุณ เธอบรรยายไว้ เยอะเลยบอกว่า ระวัง พวกลาก จูงพวก ลากจูงคือ ใครคุณ เวลา เราไปบ ขสนะ คน พวกนี้จะ มาลากมา ดึงแขน เรา มา จูงเรา โอ้โ ฮ นะคะ คนไม่ได้ไปซื้อตั๋วที่บขสหาดใหญ่นะคะก็คือ พวกแก๊ง ลากจูงอย่าหลงเชื่อ เด็ดขาด อันนี้ จอง ตั๋วล่วงหน้านะคะไม่ได้ว่าไป ซื้อ ที่ ค่ะเออค่ะ มาดึง แขนเรา ให้ไปซื้อตั๋วกับเขา
แล้วดูสภาพเบาะที่ดิฉันบอกไงรถใหม่สภาพดีเบาะเป็นยังไงอะคุณผู้ชม
เธอได้นั่งแถวเบาะ ที่มันเยิน แล้วคุณ นั่ง ไม่สบายก้น นะนะ ติดต่อที่นั่นก็ เลยได้ มาเนี่ยคือสี่ สิบสองล้านเบาะ ขาดอะ
ไม่รู้ว่าไอ้หนังของเบาะทิ่มก้นมาหรือเปล่าเนี่ยแล้วต้องนั่งไประยะทางยาวแบบนี้ก็ไม่ไหวค่ะ
บอกพี่กัดว่าบขศหาดใหญ่นี่ไปซื้อตั๋วนะที่ท่ารถบขศ.
แล้วเจอพวกที่แบบแก๊งลากจูงที่ว่ามาโน้มน้าวมาชักชวน
พาไปซื้อตัวรถทัวร์กับบริษัทนอกบขศ.
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็อธิบายว่าจริงเธอไปจองตั๋วรถทัวร์ล่วงหน้านะ
วันก่อนจะเดินทางที่บขศหัดใหญ่
ตั้งใจว่าจะไปจองตัวของบริษัทหนึ่งข้างในบขศนั่นแหละ

คือเหมือนกับเขาก็เข้ามาประกบเลยแล้วก็บอกว่ารถเนี่ย
รถของเขาเนี่ยนะรถใหม่สภาพดีมาตรฐานเดียวกันกับรถร่วมบขสเลย
บาท พอเธอได้ฟังแบบนั้นเออเอาก็ได้ซื้อก็ได้ก็จองตั๋วไป
แต่พอวันเดินทางนี่สิเจอรถที่แบบเบาะขาดสภาพเก่า
น้ำก็ไม่มีให้อาหารก็ไม่มีให้

จะมีประกันคุ้มครองผู้โดยสารด้วยหรือเปล่า

ตอนท้ายคลิปเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินวิ่งวิ่งอยู่
อ้าวรถเสีย เสียเวลาไปอีกค่ะ ครับ
พอคลิปนี้แชร์ไปนี่โอ้โหหัวอกเดียวกันมาเพียบเลยมาคอมเมนต์

เธอก็บอกว่าระวังนะแก๊งล่าแก๊งจูงของเราเนี่ยนะฮะ
บอกว่าได้เลยพี่มีคนโดนเยอะเลย
แต่บางคนไม่เชื่อเธอนะบางคนบอกเอ้า
ไปเชื่อคนมาลากจูงอะไรคนขายได้ยังไง
สร้างเรื่องหรือเปล่าทำให้เสื่อมเสียรถของเอกชนเขาหรือเปล่า

ใครจะบ้าสร้างเรื่องแล้วเอามาเผยแพร่แบบนี้
แต่ทีนี้พอเธอบอกมาแบบนี้เราฟังในมุมเธอ

บรรยากาศเป็นยังไงนี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
แล้วก็ไปถามทางผอสถานีขนส่งจังหวัดสงขลาแห่งที่หนึ่งด้วย
ซึ่งทางผอก็ชี้แจงนะคะบอกว่ารถในคลิปเนี่ย
มันเป็นรถเสริมช่วงเทศกาลฮารีรายออาทิตย์ที่แล้วคุณผู้ชม
แล้วก็เป็นรถที่คนขายตั๋วเขาจะเรียกผู้โดยสารอยู่ด้านนอกสถานี
ไม่ได้เข้ามาด้านในสถานีแต่อย่างใด
แต่เธอบอกว่าเธอเจอข้างในบขศนะ
แล้วยืนยันด้วยนะคะทางผอบอกว่าทางขนส่งเนี่ย
มีการติดป้ายประกาศแจ้งผู้โดยสารให้เข้ามาซื้อตัว
ภายในสถานีขนส่งเท่านั้นอย่าเชื่อนะ
อย่าไปซื้อตัวกับบุคคลอื่นคนที่มาประกบอะไรอย่างนี้นี่
แล้วให้ดูเห็นไหมมีป้ายใหญ่เตือนไว้
บอกว่าถ้าเกิดว่าเจออะไรที่มันผิดปกติโทรแจ้งได้เลย
แต่เหตุการณ์แบบนี้พอมันเกิดขึ้นเธอมาร้อง
ก็น่าจะมีการจัดการที่มันลงตัวกว่านี้นะ
เพราะเรื่องแบบนี้มันเคยออกมาหลายครั้งแล้วนะ
ไปแล้วก็ไปมีปัญหากับคนที่มาเสนอขายตัว

ไม่เคยเห็นรถก่อนทีนี้มันจะเกิดความไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจ
ใช่ค่ะแล้วก็นี่แหละก็ต้องเร่งประชาสัมพันธ์

อย่าไปเชื่อเลยนะไอ้พวกที่เร่ขายตัวข้างนอก

ฝากด้วยนะบขศแต่ละที่
ตรวจสภาพรถ โดยสารเหล่านี้หน่อย ใช่

เย็นข้างในทั้งเสียแล้วก็ต้องจอดพักอีกนะฮะ